ว่ากันด้วยเรื่องของคดีกำนันนกนะคะไปโฟกัสกันที่กล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชมสิบห้าตัวที่อยู่ในบ้านที่เกิดเหตุบันทึกภาพในคืนวันเกิดเหตุแล้วก็เมื่อวานนี้เพิ่งมีการพูดถึงการกู้ได้สำเร็จ เนี่ยนะคะแล้วเราก็กำลังรอคอยว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นได้บ้างนะคะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงสิบสามตัวนะคะกล้องวงจรภาพจากกล้องวงจรปิด สิบสามตัว ที่อยู่ใน เซิร์ฟเวอร์ตัวที่หนึ่งซึ่ง ในเรื่องของกล้องนะซึ่งเป็นสิ่งที่
แล้วก็เห็นภาพที่รองโจ๊กบอกว่าโอ้โหตอนเกิดเหตุเนี่ยเรียกว่าวิ่งหนีแตกกระเจิงกันเลย อันนี้เป็นประเด็นที่เมื่อวานนี้มีการพูดกันส่วนวันนี้นะคะที่มีการจับตาดูกันก็คือ จะมีการพูดถึงเซิร์ฟเวอร์ตัวที่สองซึ่งกู้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะในนั้นมีภาพจากกล้องวงจรปิดสองตัวด้วยกัครับ ครับนซึ่งสองตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวที่ไขปริศนาสำคัญแหละเพราะว่าเป็นสองตัวที่บันทึกภาพในจุดสำคัญของภาพ
ตุการณ์ในคืนวันนั้นนะคะ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยรองโจ๊กก็บอกว่าทีมกู้ข้อมูลกล้องวงจรปิดรายงานนะคะ ว่ากู้ไฟล์กล้องทั้งสองตัวได้แล้ว เป็นมุมสำคัญที่จะสามารถบอกได้ว่ามีใครอยู่ในเหตุการณ์บ้าง แล้วทำยังไงทำอะไรกันนะคะ ก็มีการประสานชุดพิสูจน์หลักฐาน ส่งให้ชุดสืบสวนที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดแล้ว แต่ว่า บิ๊กโจ๊กรองโจ๊กบอกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ทราบรายละเอียดยังไม่ได้ดูกล้องทั้งหมด ที่กู้ช้าเนี่ยได้รับครับ
รายงานว่า มีความพยายามในการ ทำลายหลักฐานค่ะคุณกาย คือมีคนไปดึงปลั๊กออกก่อน เพราะว่า กล้องมุม นี้มันบันทึกภาพบนโต๊ะที่เกิดเหตุเลยนะคะแต่ช่วงเวลาที่เกิดเหตุจริงๆคือช่วงที่มีการยิงกันเนี่ย มันมีคนไปดึงปลั๊กออก อ่า อืม ครับ อื ม ครับอ้าวแสดงว่าอาจจะ ไม่ได้ช่วงชุลมุนหรือบันดาลโทสะยิงทันทีอย่างนี้ มันอาจถ้าเป็นอย่างนี้นะครับมันก็อาจจะมี การเตรียมการไง อืมใช่อ่า มันทำให้คิดต่อไป
จะถึงเวลาแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะเลื่อนเป็นสัก สิบแปดนาฬิกา
อันนี้ล่าสุดนะครับแต่ว่าถ้ามีความคืบหน้าเร็วกว่านั้น

กำลังเดินทางไปแต่ทราบว่าตอนนี้นครปฐม
ก็ฝนตกหนักด้วยนะคะก็อาจจะกระทบเรื่องการเดินทาง
เรื่องของที่เมื่อกี้รายงานไปว่ารองโจ๊กบอกว่า
มีการดึงปลั๊กกล้องวงจรปิดออกเนี่ยนะคะ
ซึ่งขึ้นในสเตตัสบอกว่า
มีคนดึงสายแลนกล้องวงจรปิดออกบางตัวนะคะไม่ใช่ปลั๊กของเซิร์ฟเวอร์
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ยิงสารวัตรสิวก็มีประเด็นนี้ขึ้นมา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ต้องรอติดตามฟังจากการแถลงของรองโจ๊กนะคะ

ผมมาดูคืบหน้านะครับวันนี้ตำรวจเนี่ยเชิญพยานบุคคลหลายปากครับ
บอกว่ามีลูกน้องของนักการเมืองท้องถิ่นด้วย
ที่สำคัญครับวันนี้ครอบครัวของกำนันนกครับทางคุณพ่อ
ทางแฟนของกำนันนกนั้นมาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมด้วย
แต่ว่าพอผู้สื่อข่าวนั้นได้ถามคำถามไปก็ไม่ได้มีการตอบอะไร
ค่ะ โดยที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ
พนักงานสอบสวนนั้นเชิญนายประโยชน์จันคล้าย
หรือว่าผู้ใหญ่โยชน์พ่อของกำนันนกนะครับ
มีภรรยากำนันนกเนี่ยมาให้ปากคำเพิ่มเติม
ทั้งหมดก็มาพร้อมกับทนายพอมาถึงครับ
นักข่าวพยายามถามผู้ใหญ่โยชน์หลายคำถามนะอย่างเช่น
ไปเยี่ยมกำนันนกมาไหมเป็นยังไงบ้างนะครับ
ลูกชายร้องขออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
หลังจากตำรวจกู้กล้องวงจรปิดภายในงานได้แล้ว
ซึ่งผู้ใหญ่โหดนั้นไม่ได้มีการตอบคำถามใดนะครับ
ไปดูบรรยากาศในช่วงนี้กันหน่อยฮะ
เนี่ยครับไม่ได้มีการตอบคำถามอะไรเป็นพิเศษของทางผู้สื่อข่าวนะครับ
หลังจากเข้าพบพนักงานสอบสวนครับประมาณครึ่งชั่วโมง
ผู้ใหญ่โยและครอบครัวเดินทางออกมาแล้วก็เดินทางกลับไป
มีรายงานว่าวันนี้ตำรวจสอบปากคำหลายประเด็นนะครับ
แต่ว่าทั้งหมดก็ไม่ได้มีความกังวลแต่อย่างใด
วันเดียวกันครับพันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษรท่านนี้เป็นใคร
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน
ผู้สื่อข่าวเนี่ยสังเกตใบหน้าท่าทางต่างๆของทางพันตำรวจเอกกฤษฎาพร
ก็มีสีหน้าเคร่งเครียดนะครับ
โดยเฉพาะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่อาจจะเหลือบตามาเห็นทางกลุ่มผู้สื่อข่าว

ก็เอาหน้ากากนะฮะอนามัยเนี่ยนะครับ
สวมใส่ปิดบังใบหน้าทันที
ขณะเดียวกันครับตำรวจเรียกตัวในสอง
นายสองอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีครับ
มีรอยสักที่แขนลำตัวแล้วก็ขาทั้งสองข้าง
เป็นอีกหนึ่งผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำ

ผู้ชายคนนี้เป็นคนของนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่
คาดว่าอาจจะนำปืนไปให้นักการเมืองท้องถิ่น
ภายในงานเลี้ยงบ้านกำนันนกในคืนเกิดเหตุนะครับ
ในสองบอกสั้นว่าวันนี้ตำรวจไม่ได้มาสอบปากคำอะไรเป็นพิเศษ
มีรายงานเพิ่มเติมนะครับบอกว่ามีพยานอีกคนเดินทางมา

หลังจากนั้นตำรวจก็คุมตัวออกไป
แล้วก็พาตัวกลับมาพร้อมกับปืนหนึ่งกระบอก
ตำรวจก็คุมตัวมาสอบปากคำ
นอกจากนี้ครับมีคนงานบ้านกำนันนก
ก่อนหน้านี้ให้ปากคำไปแล้วที่สภ.เมืองนครปฐม
ตำรวจคุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
ขณะที่ทางรองสารวัตรจราจรสภนครชัยศรีนครปฐม
คนขับรถกระบะสีดำนะฮะลักษณะคือนำหน้ารถกำนันนกใช่ไหมในวันนั้นนะฮะมีตำรวจคุ้มกัน
เป็นรถนำใช่ ไหมคะนะครับ
ก็ตำรวจจะเชิญตัวมาสอบปากคำอีกครั้งด้วยภายในวันนี้
มีคุ้มกันหลายคันเหมือนกันนะถ้าดูตามลูกศรเนี่ย
ใช่ค่ะนะครับก็มีการเชิญตัวมาสอบปากคำอีกหลายคนเลย
วันนี้นะคะรวมถึงเอ่อเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เนี่ย
ตำรวจมีการไปจับกลุ่มรปภบ้านกำนันนก
ซึ่งเป็นคนที่ปรากฏตัวในภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนค่ะ
นำส่งฝากขังต่อสารวันนี้ตอนเช้าค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ตอนที่พนักงานสอบสวน
ตำรวจภูทรเมืองนครปฐมคุมตัวนะคะ
นายประสงค์ไซไกรกระนะคะ
คนนี้เป็นรอปภบ้านของกำนันนก
และเป็นผู้ต้องหาคดีมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตำรวจพามาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งนายประสงค์คนนี้ค่ะมีภาพปรากฏในกล้องวงจรปิด
ว่าเขาเนี่ยคือเป็นคนที่ถืออาวุธปืนแล้วเดินไปเดินมาในงานวันนั้น

แล้ววันที่ตำรวจไปตรวจค้นเนี่ย
ก็นายประสงค์นี่แหละถือปืนแล้วก็ขัดขวางการทำงานของตำรวจด้วย
นะคะแล้วตำรวจชุดคลี่คลายก็นำตัวนายประสงค์
มาที่สพเมืองนครปฐมตั้งแต่เมื่อคืน
ตอนสายวันนี้ตำรวจก็นำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติม
ศาลจังหวัดนครปฐมคัดค้านการประกันตัวนะคะนายประสงค์เนี่ยบอกไม่หนักใจ
เพราะไม่ได้ยิงแต่ว่าเรื่องนี้เป็นคดีใหญ่แล้วเขาบอกเขาเองเนี่ยเพิ่งเข้ามาทำงานบ้านกำนันนกไม่ถึงปีเลย
นะเขาทำงานเป็นรปภได้ค่าจ้างวันละสี่ร้อยเดือนหนึ่งก็ได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะ
เขาก็บอกแบบนี้เนี่ยค่ะแล้วนี่คือตอนที่ตำรวจเนี่ยคุมตัวเขาขึ้นรถเพื่อที่จะไปส่งสารนะคะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็รายงานบอกว่าคือเห็นได้ชัดว่า นายประสงค์เนี่ยมีอาการเครียดนะคะ
ไม่พูดไม่ตอบ คำถามอะไรใบหน้าเศร้าๆแล้วเนี่ยบางจังหวะก็เหมือนกับมีน้ำตาไหลด้วยอะค่ะ ค่ะ
คุณกายเนี่ยค่ะจังหวะนี้นะคะ

พี่ไม่พูดอะไรบ้างเลยเหรอคะไม่ฝากบอกอะไรใครบ้าง
ก็ค่อนข้างเครียดนะคะสีหน้าเศร้า
และอย่างที่บอกบางตอนผู้สื่อข่าวก็เห็นน้ำตาของนายประสงค์ด้วย
ก็ขึ้นรถคันนี้แล้วก็ไปที่ศาลจังหวัดนครปฐมค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับไปดูกรณีของวงจรปิดนะฮะ
คันนี้เนี่ยคือคันที่กำนันนกนั้นใช้หลบหนีนะ
ในวันที่เกิดเหตุนะครับมาดูรายละเอียดเรื่องนี้นะฮะ
คันนี้ใช่ไหมนะครับทะเบียนเก้าเก้าหนึ่งกรุงเทพมหานคร
โดยคาดว่ากำนันนกนั้นใช้หลบหนี
ซุกซ่อนอยู่ในโกดังของบริษัทปพัฒนารุ่งโรศจำกัด

ที่ได้ประมูลโครงการไปหลากหลายโครงการ

เพราะว่ากำนันนกเนี่ยไปดูตามไทม์ไลน์ครับ
วันที่เจ็ดกันยายนนั้นมอบตัว
แต่ทำไมมาเจอรถวันที่สิบสามกันยายน

ทีมข่าวครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิดคืนวันเกิดเหตุ
กันยาสักประมาณห้าทุ่มสามสิบเจ็ดนาที
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับอยู่ใกล้กับปพัฒนารุ่งโรธ
จะเห็นแสงไฟจากรถฟอร์จูเนอร์เนี่ย
ขับเข้ามานะครับหลังเกิดเหตุ
ยิงสารวัตรแบงค์ได้ประมาณ สองสาม ชั่วโมง
จากนั้นมีการขับถอยหลังเข้าซอยนะครับ
ก่อนจะกลับรถออกจากหมู่บ้านไป นะครับ
แล้วก็ไปเลี้ยวขวาเข้าไปที่บริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์

หลังจากยิงแล้วประมาณ สองสาม ชั่วโมง

ย้อนไปดูครับกล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุเนี่ย

ขบวนรถกำนันนกหลบหนีครับ
มีตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์
คุ้มกันนะครับมาจอดอยู่ตรงจุดกับรถ

มีรถตามกันมาเป็นขบวนนับสิบ
โดยรถฟอร์จูเนอร์นะฮะ
ขับวนรอบตัวเมืองนครปฐมครับ
แล้วก็มุ่งหน้าไปตามเส้นทางวัดตากล้อง
คาดว่ากำนันเนี่ยแวะกลับบ้านพัก
เพื่อหารือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสุดท้าย
ก็เลยมาจอดที่บริษัทแห่งนี้เกือบเที่ยงคืน
มีรายงานว่ากำนันนกหลบอยู่ที่บริษัทนะครับ

จนกระทั่งสิบสามกันยานั้นไปพบรถในบริษัท
มีการเปลี่ยนแปลงสภาพเพื่อลบร่องรอยบางอย่าง
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนั้นเก็บรอยนิ้วมือ
เนื่องจากว่าเป็นของกลางสำคัญในคดี
ขณะเดียวกันครับวงจรปิดขบวนหลบหนี
พบรถกระบะสี่ประตูสีดำ
ซึ่งไม่ใช่กระบะที่เจอที่บริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์นะฮะ
ขับออกจากที่เกิดเหตุ

แล้วก็มีการนำขบวนรถกำนันนกขณะหลบหนีด้วยนะครับ
ชุดสืบสวนตรวจสอบพบว่าคนขับรถคันดังกล่าวนั้น
เป็นรองสารวัตรจราจรนี่ไงที่ผมได้อ่านไปเมื่อสักครู่ใช่ไหม
ในโรงพักที่นครปฐมนะครับ
คุมตัวมาสอบ ปากคำอย่างที่บอกไป นะครับ นี่แหละ ค่ะอ่า
ซึ่งก็สอดคล้องกับ ข่าว่ เมื่อสักครู่นี้ นะครับ ใช ค่ะ
ที่เขาบอกว่าตอนหลังเกิดเหตุขับรถจะกลับบ้านแล้วอยู่บ้านใกล้กำนันใช่ไหมคะ

กลับมาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐค่ะ
ในคดีของกำนันนกเนี่ยนะคะ
หนึ่งในผู้เสียชีวิตก็คือกำนันเบิ้ม
ซึ่งตามรายงานบอกว่าปลิดชีวิตของตนเอง
แล้วก็เราก็ยังไม่ได้เห็นมุมมองใดจากญาติ

ซึ่งวันนี้นะคะก็ได้มีการไปพูดคุยนะคะกับทางครอบครัว
สะท้อนมุมมองที่ทำให้เราได้รู้จักผู้กำกับเบิ้มมากขึ้นนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่วัดใหญ่ท่าเสาจังหวัดอุตรดิตถ์
ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ

ผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ทีมข่าวของเราคุยกับคุณพรทิพย์ยาวไทยสงฆ

ก็คุยกันถึงเรื่องภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราได้เห็นเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าที่เราได้เห็นกันก็คือเป็นภาพตอนที่ภูมิกับเบิ้มเนี่ย
เป็นคนช่วยเหลือพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
เป็นเหตุการณ์หลังจากที่ สารวัตร สิวถูกยิงครั้งนี้ ไม่ได้
แล้วก็ภูมิกับเบิ้มมาช่วยอุ้มสารวัสสิวขึ้นรถ
แล้วก็กลับไปช่วยพันตำรวจโทวสิน
ซึ่งถูกกระสุนยิงที่แขนอีกคนนึงนำส่งโรงพยาบาล

ภูมิกับเบิ้มเป็นคนรักพี่รักน้องมาก
เพื่อนตำรวจที่มาร่วมงานศพก็บอกความจริง
เดี๋ยวทุกอย่างความจริงจะปรากฏเองไม่ต้องห่วง
เพราะว่าผู้กำกับเบิ้มเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนรักลูกน้องมากค่ะ พี่เบิ้มเป็นคนที่รักรักพี่รักน้องรัก
เพื่อนร่วมงานก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างเช่นนั้นค่ะเพราะทางนี้ไม่ได้ไม่ได้ติดตามข่าวเลยเพราะว่ายุ่งเกี่ยวกับ งานค่ะให้เชื่อว่าพี่เบิ้มเป็นคนดีนะเขาบอกตั้งแต่วันที่ที่ที่มีข่าวว่าให้เชื่อใจนะ
ว่าพี่อุ้มเป็นคนรักพี่รักน้อง
จะไม่เอาเรื่องที่ทำงานมาพูดคุยนะคะ

ภูมิกับเบิ้มก็จะเป็นพ่อเป็นลุงของหลาน
ก็จะนั่งดูฟุตบอลชอบชอบดูฟุตบอล แล้วก็พาลูกหลานไปเที่ยวไปออกกำลังกาย
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยทางน้องสะพ้ายบอกว่าถ้าไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นนะ
เดือนตุลาคมทั้งครอบครัวเนี่ยเขาวางแผนว่าจะไปเที่ยวทะเลกัน
จะไปพัทยากันค่ะคุณกายแต่ตอนนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ทุกอย่างก็ชะงักหมดนะคะแล้วครอบครัวเองเขาบอกว่าก็ไม่ได้ติดตามข่าวหรอก
อยากจะให้ทุกอย่างก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรม
อันนี้คือในส่วนน้องสะพ้ายนะคะส่วนอีกท่านหนึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะ
ของผู้กำกับเบิ้ม คุณวัชรีนะคะก็บอกว่าผู้กำกับเบิ้มเนี่ย
เป็นพี่ชายที่แสนดีแม้ว่าจะเติบโตในหน้าที่การงานขนาดไหน
ก็ยังเป็นพี่เบิ้มที่ห่วงใยน้องๆเหมือนเดิมและเป็นคนที่นึกถึงคนอื่นเสมอ
ถ้าถามว่าอยากจะพูดอะไรถึงพี่ชายคนนี้ก็คงจะบอกว่ารักนะคะ
แล้วก็ทุกอย่างมันจุกอยู่ในอกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
มีแต่ความห่วงใยให้ให้กับน้องมีแต่ถามเป็นยังไงตอนนี้ เป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็จะเป็นถามความสุขกันมากกว่าว่าอยู่ดีกินดีกันไหมเนาะ จะไม่ค่อยมีเรื่องเรื่องอะไร
แล้วก็จะสอนเวลาเรามีปัญหาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าปรึกษาพี่พี่ก็เป็นพี่ชายที่ดีมาก
ล้านความรู้สึกเนอะรอยยิ้มแกนี่โอบกอดเราเสมอ
ส่วนกำหนดพิธีฌาปนกิจศพเนี่ยค่ะผู้กำกับเบิ้มก็จะมีขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะที่วัดใหญ่ท่าเสา
ซึ่งทางครอบครัวเนี่ยก็บอกว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลก็จะเดินทางมาร่วมงานด้วยตัวเองด้วยค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีอีกภาพหนึ่งนะฮะนี่เขาบอกว่าเป็นตามธรรมเนียมนะฮะ
โดยทางพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วท่านนี้เป็นใคร
ท่านนี้คือรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงก็เป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรง
ของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนทั้งสารวัตรแบงค์แล้วก็ผู้กำกับเบิ้มนะครับ
วันนี้ตำรวจทางหลวงครับเอารถเก้าคันเปิดสัญญาณไฟ
จอดเรียงหน้าบริษัทกำนันนกทำพิธีเชิญวิญญาณ
เพื่อเป็นเกียรติให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
ทางรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงครับ

จอดที่หน้าสำนักงาน ของกำนันนกนะฮะ
เป็นจุดเกิดเหตุการเสียชีวิตของสารวัตรแบงค์
แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็ยังส่งผลให้มีตำรวจทางหลวงอีกท่าน

พลตบตรีจรูลเกียรตินิมนต์พระมาพรมน้ำมนต์ครับ
อันเชิญดวงวิญญาณลูกน้องทั้งสองคน
จากนั้นก็เปิดสัญญาณไฟสายตรวจของรถ
ซึ่งทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรตินั้น
มีการเชิญดวงวิญญาณของสารวัตรแบงค์
และผู้กำกับเบิ้มขึ้นรถประจำตำแหน่งของตัวเอง
เพื่อพากลับไปหาครอบครัว

ทางพลตำรวจตรีจรูลเกียรติเปิดเผยว่าการมาเชิญวิญญาณครั้งนี้เนี่ย

หลังจากที่มีการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก
แล้วก็ที่แห่งนี้เป็นปฐมบท
เป็นจุดเริ่มต้นของการสูญเสียทั้งหมด
สารวัตรแบงค์ก็ตายที่นี่พูดตรงๆนะครับ ค่ะ
ทางภูมิกับเบิ้มก็ต้องฆ่าตัวตายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งทางพลตำรวจตรีจรูลเกียรติท่านก็บอกว่า
ในวันเกิดเหตุตนเชื่อว่าทางสารวัตรแบงค์ทำหน้าที่
วินาทีสุดท้ายตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
ขณะที่ผู้กำกับเบิ้มที่เรียกสารวัตรแบงค์ไปในวันนั้น
ก็มีการแสดงความรับผิดชอบถึงขนาดที่ว่าเอาชีวิตตัวเองเนี่ย

ส่วนกำลังใจของลูกน้องและเพื่อนๆตอนนี้

แต่ว่าตอนนี้ก็เชื่อว่าขวัญกำลังใจจะเริ่มกลับมา
เนื่องจากว่ามีการให้กำลังใจกันและกัน

บอกด้วยว่าคืนเกิดเหตุเนี่ย

ติดไปกับตำรวจถึง แปดถึงเก้า คนที่ช่วยเหลือนะฮะ เชื่อว่าเลือดที่ติดไปนั้นจะช่วย เหลือตำรวจ
ที่ให้การช่วยเหลือสารวัตรแบงค์เนี่ย ให้รอดพ้นจากข้อกฎหมายต่างๆได้ก็คือหมายถึงว่าก็คือบริสุทธิ์นะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการพากำนันนกหลบหนีใช่ไหม
หรือว่าไม่ได้แบบแตกกระเจิงอย่างที่ก่อนอันนี้รองผบตรทั้งสองท่านบอกไป
มันจะมีตำรวจอีกประเภทไงที่แบบว่ากลัวจนขึ้นสมองนะครับ
ส่วนประเด็นที่ว่ามีการถอดปลั๊กกล้องวงจรปิดหรือว่าก่อน
อันนี้ที่บอกเป็นสายแลนด์ใช่ไหมครับที่คุณกระเต็นรายงานเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ไปส่วนว่าจะเป็นการเตรียมการไว้เตรียมการไว้ก่อนล่วงหน้าไหม
บอกว่าตนเองรู้ข้อได้จริงทั้งหมดแต่ไม่สามารถพูดได้
เชื่อว่าไม่ได้เป็นการวางแผนเพื่อฆ่าสารวัตรแบงค์แน่นอน
แล้วก็ยังบอกอีกว่าตัวเองเป็นคนไล่สอบปากคำทุกคนที่เกิดเหตุ
และได้เข้าพื้นที่เกิดเหตุตั้งแต่ช่วงแรกและไปเห็นอะไรบางอย่าง

ที่อาจจะพูดไม่ตรงกันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลที่จะพูด
พร้อมกับเชื่อว่าในเหตุการณ์ตำรวจบางนายมีการพกปืนและไม่พกปืน
แต่ที่สังคมสงสัยว่าทำไมตำรวจที่พกปืนปืนอยู่กับตัวครับ
เป็นเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานทำไมไม่ยิงสวนคนร้ายกลับไป
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติบอกว่าคงแล้วแต่สัญชาตยานของตำรวจแต่ละคน
และวุฒิภาวะของแต่ละคนนะครับ
นอกจากนี้ครับพลตำรวจตรีจรูลเกียรติบอกด้วยว่า
ฟางเส้นสุดท้ายที่ก่อเหตุนั้นเป็นคำพูดของสารวัตรแบงค์ครับ
ที่พูดกับกำนันนกว่ากำนันสู้ผมไม่ได้
ซึ่งเป็นประโยคหลังจากที่มีการดวนเหล้า
หลังจากนั้นกำนันนกย้ายไปนั่งอีกฝั่ง
และสิบนาทีให้หลังก็เกิดเหตุสลดขึ้นนะครับ
ไปฟังเสียงพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงครับ นะครับเรื่องเดียวไม่สามารถฆ่ากันได้ต้องมีเรื่องหนึ่งเรื่องสองแล้วก็ฟางเส้นสุดท้ายต้องขาดก็คือเรื่องที่สาม คือเหมือนสารวัตรแบงค์ขัดขาผลประโยชน์ของทางกำนันนกด้วยไหมคะ ก็มีเรื่องเดียวคงไม่ตายอะ ผมบอกกำนันหน่องบอก ให้หน่องไว้นะว่า คุณอาจจะพาก
วิต ของ เจ้าที่ตำรวจทางหลวงไปได้นะครับแต่คุณไม่สามารถพราก จิตและวิญญาณ ความเป็นผู้พิทักษ์ศิราชไปได้
กลุ่มคนที่ยังมีชีวิตอยู่
จะทวงตามทวงความยุติธรรมให้กับทุกคนนะครับ

นี่แหละค่ะคือในส่วนของคดีที่เกิดขึ้น
อย่างที่เราทราบกันมันก็ถูกขยายไปเป็นคดีอื่นอีกนะคะ

มีอีกหนึ่งประเด็นที่ก็มีการพูดถึงกัน
ก็คือตำแหน่งกำนันของกำนันนกนี่แหละค่ะ
ว่าที่มาของตำแหน่งกำนันเนี่ยมาอย่างถูกต้องหรือไม่
มีการจ่ายเงินเพื่อที่จะแลกกับตำแหน่งหรือไม่
วันนี้ก็มีคำตอบจากในอำเภอเมืองนครปฐม
ซึ่งออกมาชี้แจงถึงเรื่องตำแหน่งของกำนันนกนี่แหละค่ะ
บอกว่าได้มาอย่างถูกต้องแล้วก็ไม่เคยมีใครเข้ามาร้องเรียนเรื่องนี้นะคะ
นี่ผู้สื่อข่าวของเราก็เข้าไปคุยเลยค่ะกับคุณยุทธนาโพธิวิหก

ตำแหน่งกำนันนกเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ซึ่งในอำเภอเนี่ยก็บอกว่าก่อนหน้านี้ในตำบลตากล้องเนี่ย
กำนันคนเก่าออกจากตำแหน่งไปแต่ว่าไม่รู้นะว่าที่ออกไปเนี่ย

เพราะฉะนั้นพอลาออกไปปุ๊บตำแหน่งกำนันก็ว่าง
ทางอำเภอเขาก็เลยเรียกประชุมผู้ใหญ่บ้านสิบหมู่
แล้วก็ใช้วิธีการโหวตเลือกค่ะ
ตอนโหวตเลือกครั้งนั้นเนี่ยมีคนลงสมัครสองคน
หนึ่งในนั้นก็คือกำนันนกนี่แหละ แล้วผลโหวตเนี่ยออกมา ครับ
นายนกก็ถูกเลือกให้เป็นกำนันก็เลยกลายเป็นกำนันนกนะคะ
ส่วนในช่วงที่มีการโหวตเลือกเนี่ยจะมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือเปล่า
ในอำเภอบอกตนเองก็ยังไม่เคยได้รับการร้องเรียนเรื่องนี้นะ
และที่ผ่านมาตั้งแต่ทำหน้าที่ในอำเภอที่นี่มาสองปีก็ยังไม่มีใครร้องเรียนเรื่องอะไรเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของกำนันนกเลยส่วนที่กำนันนกเนี่ยไม่เคยมาราย
งานตัวที่ว่าการอำเภอในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะคะในอำเภอบอกว่ากำนันเนี่ยเขาไม่ต้องมาปฏิบัติงานที่อำเภอ
เพราะว่าหน้าที่เขาก็คือเรื่องการประสานงานในการบำบัดทุกข์
บำรุงสุขของคนในพื้นที่เท่านั้นก็ไม่ต้องมาอำเภอนะคะ
คือตัวตำแหน่งอย่างที่ผมอธิบายเมื่อวานว่า
ตัวตำแหน่งกำนันเนี่ยไม่ได้เป็นตำแหน่งที่มีอิทธิพลอะไร
แต่ส่วนบุคคลเขาจะไปมีอิทธิพลหรือมีอะไรเนี่ย
มันน่าจะเป็นเรื่องของส่วนบุคคลเขา
แต่ตัวตำแหน่งเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีเงินของตัวเอง

เพราะฉะนั้นในความเป็นอิทธิพลของตำแหน่งมันคงไม่ใช่
ถ้าคุณใช้เงินว่าให้เท่านี้แล้วเลือกผมอย่างนี้โอเค
ถ้ามันมีหลักฐานมันก็ต้องผิดแน่
แต่ถ้าเกิดว่า จะบอกว่าคนนี้ได้รับเลือกเพราะว่าเพราะว่าเขาพวก
เยอะญาติเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็คงไม่ใช่จะเรื่องผิด

นี่แหละค่ะแล้ววันนี้ทีมข่าวก็ไปอีกค่ะ
ไปเจอชาวบ้านนะคะที่เป็นคนที่ออกมาเปิดเผยว่า
ก่อนหน้านี้กำนันนกก็เป็นชาวบ้านปกติธรรมดานี่แหละ
แล้วพ่อเนี่ยดันให้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง
เป็นผู้ใหญ่ได้หนึ่งเดือนก็ไปรับการคัดเลือกลงสมัครเป็นตำนัน
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็เป็นกำนันตั้งแต่ปี ห้าแปด เป็นต้นมา
นับดูแล้วก็ประมาณเก้าปีนะคะที่เป็นกำนัน
แต่ก็มีแหล่งข่าวอีกหลายคนนะคะให้ข้อมูลกับทีมข่าว
ให้ไปในแนวทางเดียวกันค่ะบอกว่าเส้นทางของกำนันนกเนี่ย
ที่ได้ตำแหน่งมาเนี่ยมีการจ่ายเงินให้อดีตกำนันคนเก่า
ที่เหลือเวลาอีกสองเดือนในตอนนั้นจะครบวาระเกษียณอายุราชการ
จ่ายเงินให้เขาลาออกจากตำแหน่งเงินเนี่ยเป็นหลักล้าน
อันนี้ตามที่แหล่งข่าวบอกนะคะแต่ว่าเอาเงินเนี่ยเอาเงินใช้ใช้เงินเนี่ย
ซื้อเสียงให้โหวตตัวเองให้เขาเป็นกำนันซึ่งตอนนั้นเนี่ย
อายุประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเองเขาก็เลยได้ตำแหน่งเป็นกำนันมานะคะ
แต่ในอีกมุมหนึ่งวันนี้มีหลายมุมนะคะคนในพื้นที่ที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าว
อีกมุมนึงเนี่ยคนในพื้นที่เนี่ยมองว่าการใช้เงินทำงานของกำนันนกทั้งหมดเนี่ย
มีกุญสือมีกุญซือคอยชี้แนะคอยหนุนหลังเพื่อที่ว่าอ่าเวลาทำอะไรหรือขยับเคลื่อนไหวอะไร
ก็จะทำแล้วได้ใจคนในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านจนไปถึงนู่นเลยค่ะ
ระดับข้าราชการตำรวจทั้งในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่คือมีกุญสือดีนั่นเองนะคะ ประชุมที่อำเภอไม่ไม่ไปเลย เออ หรอ แล้วคุณได้ตำแหน่งมาได้ยังไงอะพี่ ก็น่าจะเสียประมาณหลายล้านอยู่นะ อ๋อมันมันมาว่า

แหล่งข่าว แหล่ง ข่าวที่ทำให้มีการตั้งข้อสงสัยถึงที่มาที่ไปของตำแหน่งกำนัน นะ คะว่า อ่าแหล่ง ข่าว โอ้โ หนี่โดนขุดหมดเลย
ตั้งแต่ตำแหน่งกำนัน ที่ได้มา ว่าชอบ ด้วยกฎหมายหรือเปล่าเออบริษัท อีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ครับครับ
แล้วในอีกมุมนึงเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของกำนันนกเหมือนกัน
มีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าจริงแล้วกำนันนกเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูดนะ
เป็นคนดีด้วยไม่มีพิษไม่มีภัย
เวลาชาวบ้านเดือดร้อนเรื่องถนนหนทางเนี่ยเขาก็จะให้คนงานประสานรถให้เข้ามาช่วยเหลือทันที คือแต่อย่างหนึ่งที่ยอมรับเลยก็คือเป็นคนเงินถึง เพราะฉะนั้นชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่
มักจะไปร่วมงานที่บ้านกำนันนกเสมอเพราะไปแล้วเขาก็จะมีค่าขนมให้
ในส่วนนี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านหลายหมู่เนี่ยก็จะเป็นคนเลยเลือกเขาให้เป็นกำนัน
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าถ้าเป็นแบบนี้คือเขาไม่ได้ซื้อเสียง
แต่เลือกเพราะว่าเหมือนกับนิยมและชื่นชอบว่าช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมครับ เพราะในหมู่นั้นนะผู้ใหญ่ผู้เขาใจดีนะเขาดูเขารู้กันนะเหมือนว่าเขารักกันนะเออ ชาวบ้านเขาก็รักนะงานศพงานอะไรใครอะไรเขาก็เออ จะว่าเขาใช้เงินซื้ออะไรมันไม่ใช่หรอกเขาก็ดีอะ เนี่ยสร้างบารมีกับ

ตำรวจไปในตัวนะครับรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงษ์ภูตระกูลนะฮะซึ่งท่านนี้เนี่ยนะครับ
ทางดรกฤษณพงศ์เนี่ยเป็นผู้ช่วยอธิการบดี และประธานกรรมการ
คณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตครับ
มาออกรายการของพี่อุ๋ยภาคภูมินะครับเปิดปากกับภาคภูมิ
บอกว่าโดยสัญชาติยานตำรวจครับพอได้ยินเสียงปืนดังปั้ง
ก็ต้อง มองไปที่ต้น เสียงก่อน แล้ว ต้องรีบหาที่ กำบัง ก็เลยเป็นที่มา เมื่อบูรณา การกันขึ้นมาของ หน่วยงาน ต่างๆ
เพื่อยิงต่อสู้นี้อาจารย์วิเคราะห์ให้ฟังนะครับ
เป็นตำรวจด้วยคนในวงการตำรวจเนี่ย
ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมตำรวจนายอื่นในที่เกิดเหตุมีปืน
ทำไมไม่ยิงต่อสู้ก็เป็นไปได้หลายเหตุผล
ทางอาจารย์เนี่ยมองว่าอาจจะมีอยู่สองทาง
คือหลังจากที่ลั่นไกสังหารสารวัตรแบงค์แล้วเนี่ย
มีคนเข้าไปชิดตัวมือปืนฮะแล้วก็แย่งปืนได้แล้ว
เหตุมันก็เลยสงบลงอันนี้เดี๋ยวที่จริงต้องรอดูภาพวงจรปิดอีกนะฮะ
หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งคือต่างคนก็ต่างวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงนะครับ
ซึ่งดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างที่ผมบอก
เป็นประธานกตลคณะกรรมการข้าราชการตำรวจโดยตำแหน่งนี้นะฮะ
ลงมากำกับดูแลคดีนี้เองเลยครับเพราะว่าเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงาน
รวมทั้งจะต้องปฏิรูปวงการตำรวจอย่างจริงจังครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์วันนี้วันนั้นเนี่ยนะครับ
ผมลองดูในกลุ่มไลน์ตำรวจเนี่ยเพื่อนพ้องน้องพี่

ถึงไม่ได้เป็นแบบที่ทุกคนตั้งคำถาม

ก็ถือว่าได้โนได้ตัวแล้วเป็นการจับแล้ว
คนที่จับอาจจะเป็นตำรวจถือว่าเป็นการจับกลุ่มและจับมือ
ทางนี้ไม่สามารถปฏิบัติการในการยิงต่อได้

หรือสองอย่างที่ท่านรองพบบอก
พอเสียงปืนดังก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิง
ก็ต้องมาดูว่าเข้าประเด็นหนึ่งหรือประเด็นสอง คุณผู้ชมครับมีอีกท่านหนึ่งนะฮะผู้ช่วยศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกดรจอมเดชตรีเมฆนะครับนักวิชาการด้านอาชญาวิทยานะครับจากม.รังสิตเช่นเดียวกันให้ความเห็นนะครับบอกว่าการที่ตำรวจแต่ละนายในที่เกิดเหตุเนี่ยให้การไปคนละทางไม่ตรงกันครับเพราะว่าเป็นคดีอุกอาจทุกคนก็แหมอยากจะเอาตัวรอดนะฮะแต่พอเวลาผ่านไปปุ๊บเนี่ยถูกสอบสวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เชื่อว่าจะมีคนเริ่มคิดได้ครับและยอมพูดความจริง
ส่วนกล้องวงจรปิดอีกสองตัวที่ยังกู้ไม่ได้
นั้นก็เชื่อว่าจะไม่มีผลต่อรูปคดีนะฮะ
ส่วนตัวเนี่ยไม่ทราบว่าจะมีตัวใหญ่กว่านี้อยู่เบื้องหลัง
เครือข่ายกำนันนกไหมแต่เชื่อว่าคดีนี้
จะเป็นกรณีตัวอย่าง
ที่จะนำไปสู่การกวาดล้าง
ขบวนการหัวประมูล
เพราะว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างเอาจริงในเรื่องนี้ครับ
ผมไม่รู้ว่ามันมีใหญ่กว่านี้ไหม
แต่ว่าผมเชื่อว่ารอบนี้เป็นรอบหนึ่งที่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

เขาเขาเรียกว่าเคสตัวอย่างเลยแหละ
ที่จะพาไปสู่ การแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ในอนาคตเนาะ

ว่าการประมูลงานหัวประมูลการ
ทั้งระดับเล็กระดับน้อยระดับใหญ่
ก็พูดมาตั้งแต่เป็นอาจารย์ก็จนตอนวันนี้ก็ยังต้องพูดอยู่ นี่ แหละค่ะก็เรื่องนี้ก็อยากให้ นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีมหาดไทย รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเมื่อกี้นี้นายตำรวจก็บอกว่าอยากให้ลงมาดูแลด้วยนะครับ อืมครับ